เก็บของใส่กระเป๋านะคะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
จะพาไปเที่ยวทะเลแต่ว่าเป็นทะเลที่ภาคอีสาน

ไปค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศจากมุมสูงมุมบนนี้ก่อนนะ

ใช่ถูกต้องค่ะบรรยากาศของทะเลอีสานที่นี่คือริมแม่น้ำโขง
อยู่ในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ใครอยู่ภาคอีสานนี่ไม่ต้องเดินทางไปหาทะเลที่อื่นกันแล้วนะ
มาที่นี่เลยรับรองว่าเหมือนคุณได้สัมผัสบรรยากาศเย็นเหมือนอยู่ทะเล
สบายมากเนี่ยมีแบบนั่งแพร่มีเล่นน้ำมีอาหารให้กินมีเจ็ตสกีกับบานาน่าโบ๊ทให้ขี่ด้วย
เห็นไหมคุณช่วงนี้มันใกล้หน้าร้อนแล้วนะคะ
เริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยวทยอยกันมาเล่นน้ำกันคึกคักมากเลย
น้ำที่นี่ใสสะอาดมากนะคะคุณชนะคุณนิวนาวคุณลองดู
น้ำสะอาดแล้วก็ระดับน้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะ
เหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อนมาเล่นน้ำ
เด็กเขาชอบอยู่แล้วการเล่นน้ำแบบนี้
แล้วก็มีบริการเยอะแยะมากมายอย่างซุ้มร้านอาหาร
อุปกรณ์เล่นน้ำต่างเห็นไหมห่วงยางก็มี
ร่องเรือแบบนี้ก็ได้นะคะ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ
ที่กำลังฮอตฮิตติดกระแสในช่วงนี้ของภาคอีสานเลยนะ
สำหรับใครที่มองหาที่เที่ยวที่พักผ่อน
สำหรับวันหยุดที่จะทำให้คุณมีความสุขคลายร้อน
ลองมาที่นี่กันได้เลยรับรองว่าคุณจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน
และถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปแล้วอย่าลืมทำอะไรรู้ไหม

อยู่อีสานไม่ต้องไปหาทะเลที่อื่นเลย
ไปเที่ยวทะเลที่เป็นริมแม่น้ำโขงแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะเวลาตกน้ำกินน้ำก็ไม่เค็มด้วย
ถูกต้องสำลักน้ำปุ๊บไม่เค็มถ้าอยากเค็มใส่เกลือ
อย่าไปกินเลย น้ำเปล่าเขามีบริการ
ไม่ต้องดื่มน้ำในแม่น้ำ
ไม่น่าไม่ต้องแต่ว่าได้ความสุขแน่นอน
ผมว่าฝากเตือนดีกว่าเรื่องของความปลอดภัย
ถ้าพาไปเที่ยวที่บริเวณเป็นแหล่งน้ำแบบนี้

ใช่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยนะ
แต่อย่างที่เห็นแหละเขาก็มีห่วงยาง
มีอุปกรณ์เซฟตี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ดีมากเลยเพราะช่วงนี้มันหน้าร้อนแล้ว
ไปเที่ยวทะเลแบบภาคอีสานอย่างนี้ก็สบายอกสบายใจนะคะ